คุณผู้ชมทีนี้ไปดูรายละเอียดกันในหลายจุดบ้าง
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปประจำการอยู่

ตอนก่อนจะจบรายการชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะ

ชาวบ้านช่วยกันเอากระสอบทรายมาวางซ้อนกันซ้อนกัน

แล้วก็จะเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน

เท่าที่ทำได้เพื่อป้องกันบ้านน้ำท่วมนะคะ
ส่วนเช้านี้เนี่ยคุณสมศักดิ์ก็
ย้ายจากร้อยเอ็ดมาที่อุบลราชธานีนั่นเองนะคะ

ตอนนี้เขื่อนธาตุน้อยเองก็เร่งระบายน้ำออกค่ะ
เพื่อที่จะรองรับน้ำก้อนใหม่ที่จะลงมาเติมนะคะ
เพราะฉะนั้นเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกัน
กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
วันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ผมอยู่ที่ถนนริมแม่น้ำมูลนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าในขณะนี้นะครับแม่น้ำมูลนั้น
ก็มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำในภาคอีสาน
ตั้งแต่จังหวัดสกลนคร ร้อยเอ็ด ยโสธร

จะรับน้ำจากแม่น้ำชีที่บ้านวังยางนะครับ
ในจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้แหละครับ
แล้วก็ถากจากที่เห็นด้านตรงข้ามนะครับ
ก็คือบ้านเรือนของประชาชนนั้น
มีเพียงพนังกั้นน้ำที่กั้นไว้นะครับ
ซึ่งพนังนั้นสูงกว่าระดับน้ำประมาณสักหนึ่งเมตรเท่านั้นเองครับ
แล้วก็นี่ก็จำนวนน้ำยังไม่มาเต็มจำนวนนะครับ

หากน้ำจากเขื่อนลำปาวไหลลงมาถึงตรงจุดนี้นะครับ
ก็คาดว่าระดับน้ำนั้นก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีกอย่างแน่นอนครับ
ได้มีโอกาสไปตรวจสอบที่เขื่อนธาตุน้อยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็พบว่าขณะนี้เนี่ยทางเขื่อนเร่งระบายน้ำอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยทีเดียวครับ
มวลน้ำจำนวนมากไหลเข้าเกือบเต็มความจุเขื่อนธาตุน้อย
อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งอยู่ด้านล่างของเขื่อนยโสธรพนมไพร
และจะบริหารจัดการน้ำสอดประสานกัน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตามลำน้ำชี
ตั้งแต่จังหวัดยโสธรเรื่อยลงมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดและอุบลราชธานี
โดยการระบายน้ำนั้นนะครับทางเขื่อนธาตุน้อยตำบลธาตุน้อย
ที่บ้านวังยางตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบนะครับ
โดยปัจจุบันพบว่าได้แขวนประตูระบายน้ำทั้งแปดบาน
ให้น้ำไหลผ่านไปตามเส้นทางธรรมชาติที่
ที่๙๓๙๔ล้านลูกบาทเม็ด
การรับน้ำก็คือคือ สามารถที่จะระบายได้เต็มที่ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ก็คือช่วงก่อนฤดูน้ำหลากนี้ก็คือให้ให้ทุกเขื่อนพร่องน้ำอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนนะครับ ที่จะลงมาเติม
ก็มีการที่จะ ติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะครับระหว่างเขื่อน ทุกตัว
ว่ามีการระบายน้ำเท่าไหร่ยังไงนะครับ
สำหรับพื้นที่เสี่ยงตามพื้นที่รับผิดชอบของเขื่อนธาตุน้อย
มี สิบสอง แห่ง คือบ้านแก้งโพนะครับตำบลขอทอง
สะพานข้ามแม่น้ำชีบ้านน้อยบ้านดินดำบ้านคำไฮ
ห้วยพระบางบ้านธาตุน้อยตำบลธาตุน้อย

บ้านแสงน้อยตรงสะพานข้ามแม่น้ำชี
ตำบลนาคำใหญ่ ทั้งหมดอยู่ในอำเภอเขื่องในนะครับ
แล้วก็บ้านท่าสนามชัยอยู่ที่ตำบลหนองบ่อ

และบ้านฟ้าห้วนนะครับอยู่ที่ตำบลฟ้าห้วน
อำเภอขอวังจังหวัดยโสธรครับ
และเมื่อวานนะครับผมได้ลงพื้นที่ไปยัง
ตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

และพวกเขาก็จะสู้ไปจนกว่า

แต่พวกเขาก็ถือว่าได้ทำดีที่สุดแล้วครับ
ถึงว่าจะมีน้ำท่วมมาหรือไม่มีน้ำท่วมมาก็ตามครับ
ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
สู้คำนี้คือคำที่ชาวบ้านในหมู่บ้านดอนเจริญ
และชาวบ้านท่าสะอาดตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ใช้เป็นแรงกระตุ้นชาวบ้านด้วยกันเอง
ในการต่อสู้กับมวลน้ำจำนวนมหาศาลภายในลำน้ำชี
ที่มีเพียงถนนเส้นเล็กขวางกั้นไว้
ระหว่างพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
ที่อยู่ต่ำกว่าระดับตลิ่งถึงสองเมตร
รวมถึงตัวพื้นที่ของหมู่บ้านดอนเจริญเอง

ก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำด่านแรก
ของเขตเทศบาลตำบลพนมไพร

ร่วมกับกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย

ค่ายบดินเดชาจังหวัดยะโสธร

นั่นก็คือนำกระสอบทรายไปทำเป็นพนังกั้นน้ำไว้
ตามจุดเสี่ยงต่างภายในพื้นที่

ขนาบข้างตามแนวน้ำ
กว่า สองหมื่น กระสอบเป็นกองทัพมด
ด้วยการบรรทุกท้ายรถจักรยานยนต์

และบริเวณโค้งน้ำท้ายหมู่บ้านท่าสะอาด

เพราะเป็นพื้นที่เสี่ยงจากการถูกกัดซ้อได้ง่าย

เพื่อป้องกันแรงกัดซ้อของน้ำ

ชาวบ้านประมาณ สี่ร้อย หลังคาเรือน สี่ หมู่บ้าน
คือบ้านดอนเจริญบ้านดอนจันทร์
บ้านอุดมศิลป์และบ้านท่าสะอาดบางส่วน
ถูกน้ำท่วมขังสูงกว่าสองเมตร
และทั้งหมดมาช่วยกันด้วยใจไม่มีการบังคับหรือขอร้อง
ชาวบ้านก็ร่วมใจกันออกมาคือต้องรอฟังว่า เสียง หอกระจายข่าว ที่ดังตอนใดชาวบ้านก็ร่วมใจกันทุกคนค่ะ บ่ได้มีการ
บังคับคือเต็มใจทุกคนค่ะ รวมใจกันมานี่ตลอดเลยค่ะ แทบทุกปีค่ะ ภูมิใจค่ะที่ลูกหลานแล้วก็พี่ๆน้องๆมาช่วยกัน
แล้วก็บ้านเราก็จะสามัคคีกันอย่างนี้ตลอดไป
ส่วนการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำแปดเครื่อง
บริเวณด้านล่างเขื่อนยะโสธรพนมไพร
ชาวบ้านก็ได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของกรมชลประทานสำนักงานที่ เจ็ด
ถึงผลกระทบที่ชาวบ้านจะได้รับ
สุดท้ายก็สามารถตกลงกันได้ด้วยดี
พนมไพรทำดำเนินการไปพร้อมกันที่จะเอาน้ำมวลนี้ลงไปข้างล่างลงแม่น้ำโขงต่อไปนะครับก็ชาวบ้านเป็นที่พอใจก็ตกลงกันตามนี้ครับ นอกจากนี้หากเกิดเหตุฉุกเฉิน

ไว้รองรับพร้อมแจ้งเตือนให้ชาวบ้านได้ทราบเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยเกิดเหตุเนี่ยเราได้วางแผนแล้วก็มีจุดต่างๆที่จะให้ชาวบ้านไปอยู่อาศัย
จะใช้สาราวัด จะใช้อาคารของโรงเรียน
เพื่อสะดวกในการ อยู่
เพื่อสะดวกในการ อุปโภคบริโภค
ใช้น้ำอะไรต่างจะสะดวก ดีกว่า
ที่จะไปอยู่กลางเต็นต์กลางอะไร
จะให้ไปอยู่ในอาคารสถานที่ของวัดของโรงเรียน
สำหรับพื้นที่ประสบภัยของอำเภอพนมไพร
ปัจจุบันมีชาวบ้านเดือดร้อนแล้วกว่า สามพันเจ็ดร้อย คน
จาก สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน
พื้นที่ทางการเกษตรเสียหายรวม สองหมื่นสามพันห้าร้อย ไร่

ในการที่จะต่อสู้กับภัยน้ำท่วมด้วยตัวเองนะครับ
เรียกได้ว่าชาวบ้านที่นี่ทุกคนต่างมาช่วยกัน

โดยที่ไม่ต้องมาขอความร่วมมือ
หรือว่ากฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ

กระสอบทรายลงในกระสอบปุ๋ยนะครับ
เพื่อที่จะนำไปทำเป็นพนังกั้นน้ำ

เดี๋ยวผมขอเสียงชาวบ้านในการร่วมแรง
ร่วมใจกันในการต่อสู้กับภัยน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งครับ

และนี่แหละครับก็คือเป็นความหนักแน่นของชาวบ้าน
แล้วก็ความน่ารักของชาวบ้านในการที่จะ
ต่อสู้กับภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นนะครับ
เพราะเขาก็บอกว่าจะต่อสู้ให้ถึงที่สุด
ถึงแม้ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามนะครับ
ท่ามกลางการระบายน้ำอย่างต่อเนื่อง
ของเขื่อนยโสธรพนมไพร
และก็เขื่อนธาตุน้อยจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขณะที่เขื่อนยโสธรพนมไพร

ก็มีการแขวนประตูระบายน้ำทั้งแปดบาน
เพื่อให้น้ำไหลผ่านไปตามธรรมชาติ
ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ขณะที่เขื่อนธาตุน้อยพื้นที่ด้านล่าง
ที่ทำงานเชื่อมต่อกันกับเขื่อนยโสธรพนมไพร
บริเวณตำบลธาตุน้อยอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี
ปัจจุบันก็เร่งระบายน้ำลงสู่น้ำมูล
ที่บ้านวังยางตำบลบุงหวายอำเภอวารินชำราบ
ก็ได้แขวนประตูระบายน้ำทั้งแปดบาน
ให้น้ำไหลผ่านไปตามธรรมชาติ
ที่ เก้าสิบสาม ล้านลูกบาทเมตรต่อวัน

ก็สามารถที่จะเร่งระบายน้ำได้ถึง
ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
และเมื่อวานทางเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอุบลราชธานี

และก็สถาสำนักพัฒนาบำรุงรักษาทางน้ำที่สอง
เข้าไปช่วยกันขนย้ายสิ่งของให้ชาวบ้าน

หลังจากที่พบว่ามีมวลน้ำเข้ามายังพื้นที่ของหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งอยู่ใน เป็นบ้านท่ากกเสียวนะครับตำบลบุ่งไหม
แล้วก็เป็นชุมชนท่ากอไผ่ชุมชนหาดสวนยา
ในส่วนตรงนี้คาดว่าวันนี้เนี่ยจะมีมวลน้ำเข้าไปยังบ้านเรือน
แล้วก็พบว่าถนนบางเส้นนั้นถูกตัดขาดเรียบร้อยแล้วครับ
ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณนะคะคุณสมศักดิ์ก็เกาะติดสถานการณ์ทั้งที่ร้อยเอ็ดเมื่อวานนี้
ประมวลให้ได้ติดตามกันแล้วก็เช้านี้ที่อุบลราชธานี
เดี๋ยวต้องรอติดตามต่อนะว่าจะย้ายไปพื้นที่ไหนจังหวัดไหนนะคะ